คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปกินไก่ทอดหาดใหญ่

ไปไหน อีสานสุรินทร์ครับ
ดูเอาแล้วกัน อุ้ยข้าวเหนียวมาข้าวเหนียว
หอมเจียวเพิ่มด้วย

ถูกต้องครับกลิ่นนี่มันหอมโชยเต๊ะจมูกมาแต่ไกล
ไก่ทอดหาดใหญ่ครับเขาตั้งขายอยู่ข้างทางเท้าหน้าตลาด
ตลาดอะไรอะตาแงะช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ไก่ทอดแห่งนี้เป็นของนายกมลล้ออุดมทรัพย์อายุสามสิบเก้าปี

เล่ามา อย่างนี้ครับแต่ก่อนเขาเป็นเจ้าของโรงงานผลิตรองเท้า
มันอาจจะต้องขายอยู่ที่ภาคใต้อย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ต้องแล้ว ใช่
อีสานก็มีที่ไหนเขาก็มีกันทั้งนั้นแต่ ขอ ให้ทอดให้ เป็น เดี๋ยวนี้ มีไปถึงเชียงใหม่
อะไรนะ เชียงใหม่ก็มี มีไปถึงเชียงใหม่
นี่ครับคุณผู้ชมครับบอกเลยนะครับว่าตัวเขาไปเรียนรู้นะ
ไปเรียนรู้สูตรการทำไก่ทอดจากหาดใหญ่จนสำเร็จเคล็ดลับวิชา
ได้รับการถ่ายทอดวิทยายุทธ์กะบี่เก้าเดียวดา
อะไรก้าวเดียวก็พอแล้ว
โอ้นี่แล้วเขาก็มาเปิดร้านขายไก่ทอดที่บริเวณนี้ที่จังหวัดสุรินทร์
ลับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคืออะไร น้ำมัน
น้ำมันที่ใช้ทอดบางคนบอกว่าโอ๊ยจะไปจะใช้น้ำมันอะไรแล้วก็ทอดไปเรื่อย
เฮ้ยเขาเปลี่ยนใหม่ทุกวันไม่มีมาดำดงดำมันทำให้มีกลิ่นเหม็น
คือด้วยความว่าไก่ทอดมันจะมีกากมันจะทำให้น้ำมัน ใช่
แล้วเขาเปลี่ยนใหม่ทุกวันแล้วทอดโดนจิตโดนใจคนแถวนี้
โดนไอ้นี่ด้วยนะโดนมือบางที
ก็มีบ้างมันก็จะแสบร้อน
อย่างนี้ครับเขาบอกว่าสามารถขายได้นะฮะ
ได้เงินนะวันหนึ่งน่ะ สี่ถึงห้าพัน บาทต่อวันเอา

จริงเนี่ยครับเขามีความตั้งใจนะครับ
ก็คือขายตั้งแต่จนกลางวันยันมืดค่ำอย่างนี้เลยครับ
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหช่วงนี้สถานการณ์มันอาจจะไม่ค่อยดีก็จริง
แต่เขาก็ตั้งใจขายเรื่อยแล้วก็ลูกค้าเนี่ยติดใจในรสชาติ
ก็แวะเวียนมาอุดหนุนแบบนี้ล่ะครับ
เอาเป็นไปได้ลองไปทานกันดูอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์

เอาหอมเจียวเยอะนะ

เอาจริงนะไอ้หอมเจอเยอะไปสั่งเพิ่มมาได้
แต่บางคนเนี่ยอย่างนี้ไปสั่งไก่ชิ้นเดียว
แต่ว่า ขอหอมเจียวถุงหนึ่ง

บางทีเราเดินไปร้านไก่ทอดไงอยากกินอะ
แล้วก็บอกพี่ขอซื้อหอมเจียวเปล่า